พิมพ์เลยมีคำถามค่ะ คำถามคือ Facebook สามารถ add friend ได้ทั้งหมดกี่คน
ตอบว่าข้อหนึ่งนะครับ ห้าพัน คน ใช่หรือไม่ครับ
เฉลยค่ะ นั่นก็คือ ห้าพัน คนค่ะ
เรียบร้อยไปแล้วนะครับพี่บอลรับไปหนึ่งดวงดา
ครับผม เยี่ยม
ส่วนคุณแป๊มเองก็รับไปสองเหรียญนะครับเย้

เอาล่ะกลับมาที่คุณกริจบ้างนะฮะ
คุณกฤษเป็นคนเดียวนะครับที่ยังไม่มีคะแนนในรอบแรกนะครับ

คนของเรานะครับมีคุณอ้วนนะฮะ
น้องจ้านะฮะน้องตองแล้วก็น้องปลา

น้องจ้าเลยนะครับ ชอบน้องจ้าชอบเด็กๆนะ

สวัสดีครับ ผมชื่อจ้าครับ ผมชอบเรียนภาษาไทยครับ

โอ้คุณขายดีจังเลยอะ
ไม่เขาต้องเพิ่มดาวพี่ป๋องเขาต้องมีการเพิ่มดาว เกิดขึ้น ไทย
ถูกแล้ว ผมคนไทยเวลากินก็กินผัดไทย
ฟังเพลง ฟังเพลง

กินขนมหวานก็กินน้ำกะทิแต่งไทย
ดูหนังที่เฉลิมไทย เยี่ยม

แล้วก็ล่าสุดดูหนังเรื่องไททานิก

สามเหรียญรู้ไหม สองพอ

มาฟังคำถามนะครับสองเหรียญครับ
ก็อยากถามว่าภาษาไทยที่ไม่มีหัว มีกี่ตัวครับ

มั่นใจนะฮะไล่ดูแล้วนะฮะ

ครับผม

พ้องต้องกันนะครับตอบมาว่ามีเพียงตัวเดียวคือกอไก่ไม่มีหัว

มีกอไก่กับทอทง ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคิดไม่ถึงท่าทงไปหน่อยผมหน้าไล่หน่อยรู้ป่ะ

ไม่ได้ไล่นะเสียดายนึกถึง
ธงอะมาของคุณโนบ้างวงล้อมหาอยู่กลางๆไง
มีปลาด้วย ปลาไม่มีพี่

วัสดีครับผมชื่อวุฒิครับผมเป็นแฟนคลับพี่ป๋องครับ

เอามานะเอาพี่ป๋อง ไปครับพี่ป๋อง พี่เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวประมาทนะเป็นแฟน
ถามพี่ป๋องแต่ไม่รู้คำถามจะเกี่ยวกับอะไร อ่า ไม่รู้เกี่ยววะนะ เต็มที่

มามาพี่บอลแบบเอาหน้าไปเทียบกับน้องเขาหน่อยเร็ว น้องเขา หน่อยเร็ว น้อง มามามามาเร็วมาเร็วอะดูเลยดูดูนี่นะนี่พี่บอล นี่ เออ นี่เนี่ยที่เที่ยวมาเที่ยวมาอยู่นี่พี่บอลอยู่หน้านี่เออ พี่

บอลก็อยากบอกแต่บอกไม่ได้ข้อนี้นะฮะ แต่ไอ้ไอ้ไอ้ข้อสี่ไม่ใช่แน่ ข้อสี่ไม่ใช่ เท่ากันไม่ใช่แน่ ไม่ใช่แน่ไม่ใช่แน่ ตอนนี้พี่เอาเอางี้พี่ตัดไอ้ข้อสี่ทิ้งละ ข้อสี่ อายุเท่ากันไม่ใช่ เอาไงดี อ่า ใช่ น้องอยากบอกแต่เขาไม่ให้ผม

สี่สิบเอ็ด สิบสองคือสามสิบเก้า สี่สิบเอ็ดกับสามสิบเก้าเอาอันไหน

ต้องตอบแล้วนะครับตอบว่าห่างกันสิบสองปีนะครับ
ก็คือ หนึ่ง รอบนะฮะ
จะใช่หรือไม่นะครับ